นึกถึงข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะ

เห็นผีที่อยู่ในสวนเนี่ยอยู่หลายตนหลายตัวเลย

เป็นเรื่องที่หลายคนพูดถึงมาก
ใครก็สงสัยว่าตกลงเนี่ยสวนเนี่ยเป็นสวนของใคร
ทำไมปล่อยให้ผีมาอยู่อาศัยเยอะขนาดนี้
ถ้ายังนึกไม่ออกไปดูคลิปนี้ค่ะ

ยังรู้สึกหลอนรู้สึกขนลุกได้ขนาดนี้
อย่าบอกนะที่เห็นเนี่ยผีหมดเลย โอ้โห ดูดิยืน นิ่งเลยอะ เออผีอะไรล่ะ ดูให้ ดี
ดูให้ดีผีที่ว่าเนี่ยนะ

มันเป็นหุ่นนะคะไม่ใช่ผีที่จะมาหลอกเราแต่เรานี่แหละ
เห็นหุ่นเหล่านี้ก็นึกว่าเป็นผี กลายเป็นเราที่หลอกตัวเอง
อย่าให้ใครเขามาหลอกเราได้นะ อย่าสิอย่ามาหลอกไว้อย่าไปถูกหลอกจนโอนให้เขานะ
วาย พูดทำไมกัน
น่ากลัว น่ากลัวจริงๆ สวนผีสวนผี
เรื่องของคุณชนะก็น่ากลัวเรื่องของสวนผีดุใครเห็นใครก็กลัว
เพราะว่าคลิปเหล่านี้ถูกเผยแพร่ตั้งแต่ช่วงฮาโลวีนปีที่แล้วค่ะ
หลายคนก็อุ๊ยสงสัยกันใหญ่เลยว่าจุดนี้อยู่ที่ไหนพิกัดอยู่ที่จังหวัดอะไร
วันนี้เราสืบทราบมาแล้ว ที่แห่งนี้คือสวนบ้านไร่ปรีชาค่ะ อืม
เจ้าของบ้านเจ้าของสวนและเจ้าของหุ่นคือคุณลุงใหญ่อายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
คุณลุงบอกว่าตุ๊กตาหุ่นผีเหล่านี้นะคะ
จริงแล้วเนี่ยตั้งใจสร้างขึ้นมาจากวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นหรือว่าที่มีอยู่

ก็นำมาประกอบเป็นรูปร่างตัวคน
ใช้ใบตองมาม้วนเป็นท่อนมาต่อเป็นแขนเป็นขา
จัดท่าทางต่างให้เหมือนคนแล้วก็ใส่เสื้อผ้าไปซะ
บางตัวนั่งที่เก้าอี้บางตัวยืน
บางตัวแขวนบางตัวนั่งชิงช้าแบบนี้
แล้วถามว่าคุณลุงใหญ่ทำทำไมอะ

มักจะมีวัยรุ่นมาแว้นแข่งมอเตอร์ไซค์

แล้วคุณแม่ของคุณลุงใหญ่เนี่ยท่านป่วยอยู่
ท่านก็รู้สึกว่าถูกรบกวน

คนป่วยเขาต้องการการนอนการพักที่เต็มที่
นี่ไงพอแว้นมาทีคุณยายตกใจ
เงาเฮ้ย ไม่ได้หลับได้นอนกันพอดี เออ
ลำบากค่ะทีนี้คุณลุงใหญ่ก็เลยคิดทำไงดี
ให้เด็กแว้นเหล่านี้ เงียบ หยุดสักทีพฤติกรรมนี้ เออ
ก็เลยทำหุ่นขึ้นมา ตอนแรกก็ทำมาตัวเดียว เฮ้ยเอค่ะ
ปรากฏว่าเฮ้ยได้ผล

ทำแล้วดี ทำอีกทำดีแล้วก็ทำต่อไป
สุดท้ายกลายเป็นหมู่บ้านเลย หมู่บ้านตุ๊กตาผี
เป็นชุมชนย่อยไปเลยเป็นวิสาหกิจชุมชนไปแล้ว
ยังยังไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นเป็นโอท็อปของในชุมชน
คือเรื่องของเรื่องลุงใหญ่แกบอกอย่างนี้แกไปได้ยินมา
ตามจุดที่เด็กแว้นชอบไปรวมตัว
ที่ไหนที่อู่ซ่อมรถมอไซค์

นั่นแหละก็ไปเมาส์มอยกันในอู่ไง

เพี้ยนเพี้ยนวันก่อนเราผ่านไปแถวนี้
เหมือนเจออะไรบางอย่างก็ไม่รู้นี่
แล้วตอนเด็กแว้นผ่านมาเจออารมณ์ประมาณเนี้ย

มันหลอนมันหลอนเห็นอะไรแว๊บอยู่ข้างทาง โอเคไม่ไปก็ไม่

คุณดูเวลาโพลเพลพลบค่ำแบบ นี้ มันก็ดูหลอนดูน่ากลัว ใช่ ไหมล่ะ
ลายเป็นว่าจุดแห่งนี้เด็กแว้นไม่มาอีกเลย
แล้วชาวบ้านก็ไม่กล้าขับผ่านแล้วด้วย

ก็ยังมีคนผ่านแต่ว่ากลายเป็นที่พูดถึง

พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนก็พาลูก

คือกลางวันไปแล้วจะเป็นแบบนี้ ถ่ายรูปกับเด็กถ่ายรูปกับหุ่นนี่แหละ

จะมีผลไม้มะม่วงเออ

ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย

นี่นี่ สอยมะม่วงลงมาแล้ว นี่ไงนี่ไง

กลายเป็นข้อดีไปเลย

ผลผลิตทางการเกษตรด้วยอะ เออเคลียร์กันตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่ผี
ถ้าเป็นไปได้พ่อแม่ผู้ปกครองของชาวแว้น

การสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเป็นหลักแล้วกันเนาะ